เตรียมเปลี่ยนบทบาทไปคุมทีมฮองอัญญาลายทีมในวีลีกประเทศเวียดนาม
ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดสมัยที่เขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดดองเงียนดึกประธานสโมสรฮองอัญญารายคอนเฟิร์มกับสื่อในเวียดนามว่า
ขณะนี้การเจรจากุญสือรายนี้รู้ร่วงไปกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ

โดยเป้าหมายสำคัญของดิวนี้ก็คือการให้ซิโก้สร้างความสำเร็จให้กับทีมอีกครั้ง
อีกทั้งระหว่างเขากับซิโก้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
เชื่อว่านักเตะจะมีแฟชั่นที่มากขึ้นหลังการเข้ามาของกุญสือลายนี้นะครับ
ซึ่งในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ
เฟซบุ๊คอย่างเป็นทางการของทีมฮองอัญญาลายได้ลงภาพโค้ชซิโก้พร้อมข้อความ
ขอต้อนรับสู่ทีมอย่างเป็นทางการแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
รายงานระบุว่าโค้ชซิโก้กิติศักดิเสนาเมือง
จะเดินทางไปที่ประเทศเวียดนามในวันที่สามธันวาคม
ก่อนจะเข้ารับการกักตัวสิบสี่วันนะครับ
และจะเริ่มกระบวนการเซ็นสัญญาในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมต่อไปนะครับ
ไปกันที่ศึกฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับ
สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือเปิดลังแพสเตดียม
พบกับช้างศึกยุทธหัสถีสุพรรณบุรีเอฟซี
ทำกลางแฟนบอลที่เข้าไปชมเกือบ สามพัน คนนะครับ
ก่อนเกมเนี่ยมีรายงานว่ามาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ
ได้มีการเตรียมรถปั่นไฟสำรองไว้ที่สนามนะครับ
หลังเกิดเหตุไฟดับถึงสองครั้งในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองนัดก่อนหน้านี้นะครับ
ผลปรากฏว่าทีมเจ้าบ้านเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
บ่งลูกนี้เข้าไปอย่างสวยงามเลยนะครับ
ครึ่งหลังท่าเรือมาได้อีกสามประตูรวดเลยนะครับ
นาทีที่หกสิบครับจากจังหวะฟรีคลิกของประกอบเป็นพักนะครับ
จากนั้นนะครับนาทีที่ หกสิบหก เจ้าถิ่นมาได้จุดโทษครับเควินดีรมรำถูกทำฟาวล์นะครับแล้วก็เป็นโซเลสที่รับหน้าที่สังหารเข้าไปนะครับประตูที่สองของเขาในเกมนี้ครับ
จากนั้นนาทีที่ แปดสิบสาม ครับท่าเรือมาได้ประตูจากเควินดีโรมรัมนะครับหมดเวลาก็ทำให้การท่าเรือเอาชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับเก็บ สาม แต้มสำคัญได้สำเร็จนะครับทำให้พวกเขายังอยู่อันดับสามของตารางต่อไปนะครับ